คุณผู้ชมมาดราม่ากล่องสุ่มของนามราเครปกระเทยกันหน่อย
โอ้โหเอฟทันหรือเปล่าเอาให้ทันเอาให้ทัน ค่ะ
โอนวันนี้ สองหมื่นห้าพัน บาท รับเงินคืน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท

ผมดูตลอดผมส่องตลอดไม่ต้องทำอะไร
ให้ทำให้ทุกอย่างแต่มันกลายเป็นดราม่าเพราะลูกค้าไม่ได้ของ
แล้วคนที่เอาเงินมาร่วมลงทุนก็ไม่ได้เงินคืนกลับไป
สุดท้ายนามราต้องเข้าไปที่กระทรวงยุติธรรม
เพื่อขอให้ช่วยไกลเกลี่ยกับลูกหนี้ที่เธอเป็นหนี้อยู่ครับ
เก้า บาท แค่ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ สอง อันคือคุ้มแล้วปะและนึกว่าเราได้นี่ซองแดงอีก และช่วงที่สองนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่รถสกูตเตอร์ไฟฟ้า
คันละหมื่นกว่าบาท นี่โทรศัพท์นะคะ อีกเยอะแยะมากมายแล้วยังมีนี่ค่ะแม่ iPad แท็บเล็ตเงินสด เราให้กันแบบคุ้มนะคะ เราให้แบบคุ้มนะ ก็ต้องยอมรับแหละคุณผู้ชมช่วงที่ผ่านมาคนที่เขาขายออนไลน์เขาขายกล่อง

ไลฟ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีไปจนถึงกล่องหลักแส
นบาทการันตีทุกกล่องได้ของคุ้มแน่
นอนซองอังเปล่าในซองนั้นก็มีจะมีเงินเนาะตั้งแต่ยี่สิบบาทถึงแบงค์พันอะไรก็ว่ากันไป
โชคสองชั้นมีทองคำโทรทัศน์ไอโฟนรถสกูตเตอร์อย่างที่เห็น นะฮะ ค่ะ
แล้วรวมไปถึงก็จะมีรถยนต์ด้วย
แต่ปัญหามันเริ่มเกิดที่ว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าสั่งของโอนเงินไป
ไม่ได้ของได้รับของช้าสักพักหนึ่งมีการยกเลิกอะไรก็ว่ากันไป
ทำให้เพจดังเขาก็ออกไปแฉว่าเอ๊ะหลอกลวงหรือเปล่า
หลอกให้คนไปลงเงินทุนเพราะว่าอะไร
เขาก็มีการให้คนที่สนใจร่วมโอนเงินไปเปิดบินลงทุน
แล้วเขาก็จะเอาเงินเหล่านี้ไปทำธุรกิจในการขายกล่องสุ่มต่อ
มันเป็นการหมุนเงินหรือเปล่าอะไรแบบนี้
คนก็พุ่งเป้าไปที่เขาเยอะว่าเป็นการหลอกลวง

มันเป็นข่าวมาสักพักนึงแล้วแหละเธอก็ออกมายืนยันแล้วนะ
ว่าไม่ได้คิดจะโกงเดี๋ยวจะค่อยทยอยเงินคืนให้
ถูกต้องซึ่งเขาก็คืนไปแล้ว ใช่บางส่วนนะ
ก็เหลืออีกบางส่วนที่ยังไม่ได้ก็ไม่ได้หนีไม่ได้ทำอะไรแหละ
ขอเวลาหน่อยในการทำมาหากินว่างั้นเถอะ
ล่าสุดเมื่อวานคุณนาราเขาไปพร้อมกับทนายเดชาไปที่กระทรวงยุติธรรม
เพื่อขอให้เป็นคนกลางไกลเกลี่ยข้อพิพาทระหว่างเขากับผู้เสียหาย
แล้วก็บอกว่าอยากให้ผู้เสียหายรู้ว่าเธอไม่ได้หนี
จะพยายามหาเงินมาใช้ให้ครบทุกบาททุกสตางค์และทุกคน
เริ่มขายกล่องสุ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปถึง สองแสนห้าหมื่น บาท
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วแต่มันเริ่มมีปัญหาคือกุมภาพันธ์ปีนี้นะ
เพราะเริ่มไปไม่ไหวช่วงแรกมีผู้เสียหายประมาณห้าร้อยคน
ก็พยายามเคลียร์ขายของทุกอย่างแม้กระทั่งของส่วนตัวเกือบจะหมดแล้ว
เหลือแต่รถกลับบ้านที่มันอยู่ที่ธนาคารคุณผู้ชมนะฮะ
ก็ต้องเอาเข้าธนาคารเพื่อที่จะหาเงินมาคืน
ผู้เสียหายคาดว่าเดี๋ยวภายในพฤษภาคมนี้จะเคลียร์ได้ทั้งหมด

ฉันก็จะขอคืนหนึ่งแสนแต่แค่ขอเวลาให้หนูได้ใช้หนี้ใช้สิน
อาจจะไม่มีคืนทีเดียว แต่ขอผ่อนขอผ่อนทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการที่จะต้องมานั่งขาดทุนกับหนูทั้งสิ้น
ค่ะ เงินน่ะหนูสามารถหาได้ เราเคยหาได้มาแล้วและ
ถ้าสมมติหนูทำไม่ได้หนูจะหนีตั้งแต่

ผู้เสียหายก็สามารถไปยื่นความประสงค์ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมคุ้มครองสิทธิ์ได้
ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะประสานนัดหมายไปทำข้อตกลงกันเพื่อชดใช้กันไป
ตอนนี้เบ็ดเสร็จแล้วยอดหนี้ค้างระหว่างคุณดารากับผู้เสียหาย สิบสอง ล้าน ค่ะ
กับผู้เสียหายเก้าสิบแปดคน ที่มันเยอะไม่ใช่แค่มีแค่ลูกค้าที่สั่งของไป ค่ะ
เพราะมีคนที่ร่วมลงทุนด้วยที่โอนเงินมาก็เลยยอดหนี้เยอะแบบนี้ครับ
หนึ่งในผู้เสียหายคือคุณพีชนะฮะหรือว่าคุณธนพัฒน์พ่วงแผ่
ก็ไปซื้อกล่องสุ่มเหมือนกันบอกว่าเขาสั่งกล่องหลักแสนไป
แต่ตอนนี้เหลือยอดหนี้ประมาณสักแปดหมื่นบาทได้ที่ผ่านมา
ดาราเองก็พยายามที่จะเลื่อนในการจ่ายเงินเรื่อยก็เลยไม่มั่นใจไงนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่ากระทรวงยุติธรรมครั้งนี้จะสามารถที่จะไกลเกลี่ย
หรือว่ายื้อเวลาออกไปอีกหรือไม่ฟังเสียงหนึ่งในผู้เสียหายครับ
ตอนนี้ที่ทุกคนกลัวเลยก็คือนาราเขาไม่มีความแน่นอน
เขาไม่สามารถให้ความแน่นอนกับคนอื่นได้ก็คือว่าจะคืนวันไหน
จะให้ตารางยังไง คือมันไม่มีความแน่นอนเลย ทุกคนก็เลย
จะทำธุรกิจแบบนี้ระวังเรื่องของการหมุนเงินนะ เอาให้ดีว่าชัวร์หรือเปล่าใครจะไปเล่นกล่องสุ่มสั่งซื้อก็เอาให้ชัวร์นะว่าสั่งไปแล้วจะได้ของหรือเปล่า นะฮะคนที่เขาทำแล้วเขาได้มันก็มีเยอะแยะไปแหละคุณผู้ชมแต่ว่าก็ต้องดูให้ดีนะครับ อืม ค่ะ อืมต้อง ระวังค่ะ อืม แต่แบบนี้เห็นมาหลาย